เดี๋ยวจะพาไปหนึ่งจังหวัดไปดูเรื่องราวดีของผู้ที่ชื่นชอบสะสม
ธนบงธนบัตรเหรียญเก่าเนี่ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับไปปักหมุดกันก่อน
ดูว่าอยู่ที่จังหวัดอะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ราชบุรี ของเก่าเขาก็มีเยอะเหมือนกันที่จังหวัดราชบุรี ว้าวราชบุรี
และที่จะไปที่นี่เลยนะครับที่บ้านโป่งโอ้โหไปที่บ้านโป่งวันวานที่จังหวัดราชบุรี
เขาบอกว่าที่นี่เก็บสะสมของเก่าไว้เยอะเลยทีเดียวครับ

ธนบัตรและเหรียญหลากชนิดเลยนะครับถูกจัดเรียงไว้เป็นระเบียบภายในบ้านโป่งวันวานครับ
ที่นี่ครับถูกจัดให้เป็นสถานที่จัดแสดงธนบัตรและเหรียญโบราณ
ตั้งอยู่ในตำบลปากแร็ดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
โอ้โหพูดแบบนี้เชื่อว่า หลายคนที่ชื่นชอบสะสมของเก่าหรือว่า ธนบัตร ครับผมค่ะ
ผมว่าน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วก็มีผู้ที่ดูแลก็คือนายคนนี้ครับ
นายวัลลบอุมัสเถียรอายุ หกสิบเจ็ด ปี เป็นอดีตผู้จัดการธนาคารนครหลวงไทย
สาขานครปฐมเป็นเจ้าของครับ บอกว่าเริ่มสะสมธนบัตรและเหรียญทั้งหมดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นู่น

ใช่แล้วครับนานมากเลยนะครับมาจนถึงปัจจุบันก็ยังสะสมอยู่ครับ
รวมแล้วกว่า หกสิบ ปี เอาล่ะ ตอนนี้ก็มีมากกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้นแล้วนะครับที่สะสมอยู่

มันเป็นความผูกปลูกฝังของครอบครัวเราด้วยนะครอบครัวเราด้วย
แล้วเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกับแบงค์หรือของพ่อหลวงเราเนี่ย มันเป็นความรักที่อยู่ในจิตใจอะ
ส่วนลึกอะบอกว่าไม่มีแน่นอน แล้วรัชกาลที่ห้าก็ดังใช่ไหม เราเคารพนับถือกันมาก
เก้านี่เป็นเลขมงคลเข้าไปใหญ่เนี่ย รัชกาลที่ห้าเราเกิดไม่ทัน
แต่ราชการที่เก้าเราเกิดทันเราทำไมไม่เก็บ
เราจะต้องทุกอย่างที่เป็นของท่าน จะต้องเก็บ
คนบ้านโป่งนะจังหวัดราชบุรีเนี่ย พระองค์พ่อหลวงนี่
มีบุญคุณใหญ่หลวงมาก เกิดประสบ ทุกภัยท่านก็มาโปรด
ฉะนั้นคุณลุงเมื่อมีความพร้อมนิดนึง พร้อมในจุดหนึ่งเราก็รวบรวมของใช้ไม้สอยของอำเภอบ้านโป่งเราเนี่ย
มารวบรวมไว้เป็นสถานที่ ไว้ให้เด็กรุ่นหลังอนุชนรุ่นหลังได้ศึกษา ค้นคว้ากัน
ประกอบด้วยของบ้านโป่งเมื่ออายุสักเจ็ดแปดสิบปีที่แล้ว
แล้วก็จะมีแบงค์ รุ่นพ่อหลวงเรารัชกาลที่เก้าอะนะ
ซึ่งเป็นแบงค์ร้อยรุ่นโบราณเนี่ยรุ่นเก่าเนี่ย
มีเลข ก้าวหน้าก้าวหลังก้าวหน้าก้าวหลังซึ่งเป็นที่นิยมชมชอบของคนไทย
แล้วยังมีเลขเรียงท้ายสูงคือ
เจ็ด แปด เก้า แปด เก้า ก็เผอิญไปตรงกับอายุของพ่อหลวงเรา
ก็เลยเป็นที่เวลาใครไปใครมาก็จะ ชอบแบงค์ใบนี้มาก
นี่แหละครับมีหลายธนบัตรแล้วก็มีเลขที่บอกว่าเป็นเลขสำคัญด้วย
อย่างที่บอกก็คือธนบัตรใบละสิบบาทที่มีทั้งสองใบ
มีตัวเลขที่ขึ้นต้นและลงท้ายด้วยเลขเก้า
และเลขสองตัวท้ายเป็นเลขแปดเก้านะครับ
ซึ่งตรงกับพระชนมพันศาปีที่ แปดสิบเก้า ของในหลวงราชการที่ เก้า ในปีที่เสด็จสวรรคต
ซึ่งธนบัตรถูกเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดี
นี่แหละครับสิบบาทธนบัตรสิบบาทอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นั่นแหละ
เอาล่ะแล้วก็ไฮไลท์อื่นนะครับตามที่เจ้าของเขาได้บอก
ไม่ว่าใครไปชมก็ต้องถามหาอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท
ที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนะครับ
ก็มีธนบัตรใบละหนึ่งร้อยซึ่งด้านหน้าจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ส่วนด้านหลังเป็นรูปภาพรัฐสภาก็เป็นของเก่าหายากอีกด้วย
แล้วก็ที่จะเห็นนะครับธนบัตรและเหรียญแต่ละชนิดเป็นเงินที่ใช้กันในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งแต่ละยุคก่อนนะครับทั้งเหรียญสตางค์ธนบัตรชนิดราคาตั้งแต่ หนึ่ง บาท

ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันผมก็ไม่ทันเหมือนกันสิบบาทก็มีห้าสิบบาทก็มี
หนึ่งร้อยบาทก็มีและ หนึ่งพัน บาทนะครับ
และยังมีธนบัตรที่เป็นของที่ละลึกอีกมากมายบอกเลยว่าหาชมได้ยาก
รวมไปถึงธนบัตรและเหรียญที่ใช้ในยุคปัจจุบันก็มีให้ได้ชมอีกด้วยนะครับ
จากนี้ก็ยังมีการจัดแสดงพระบรมชายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระองค์
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในจังหวัดราชบุรี
และเรื่องราวต่างเกี่ยวกับชาวจังหวัดราชบุรีให้ได้ศึกษาเรียนรู้กันอีกด้วย
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะสนใจแล้วนะครับเดี๋ยวบอกหน่อยละกันว่า
สามารถไปชมกันได้ที่บ้านโป่งวันวานครับ
เปิดให้บริการตั้งแต่สิบโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่มหยุดสองวัน

วันพุธและวันพฤหัสนะครับ
อ๋อโอเคหยุดกลางสัปดาห์เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์ก็ไปกันได้
เราจะได้เห็นธนบัตรเก่าหลายฉบับที่ไม่เคยเห็น
นะคะแล้วก็ทำให้เราได้ระลึกนึกถึงพระองค์ท่านอยู่ตลอดเวลา

ก็ใครที่สนใจอยากจะไปแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะ
ผมแนะนำให้เสิร์ชในมือถือบ้านโป่งวันวาน
บอกหมดทุกอย่างว่าจะไปอย่างไรอยู่ตรงไหนแล้วก็เปิดวันไหนบ้าง